จำนำ เอ้าเฮ้ย

ตอนนั้นตรงอกนี่ทะลุออกมาเป็นแผลเลย

ทยอยไปทั้งหมดกี่คนคะ

เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
ชุดผ้าไหมหมอลำตั้งแต่อัลบั้มที่หนึ่ง
แม่น้องใหม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

โรงรับจำนำแห่งความหันศาเปิดทำการเลยจ้ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
เกมรับจำนำ

เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ

แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะ
เขาโดนของสามเจ้า

คือไม่ใช่แค่จะเอาให้ไม่สวยหรือทำให้ไม่มีงาน
กะเอาตายกันเลยทีเดียวพี่เอ

ทยอยตายกันไปทีละคนสองคน

เกิดอะไรขึ้นกับแม่น้องใหม่บ้าง

โดนของสยองทั้งน้ำตา
โดนของสยองทั้งน้ำตา
ใจเบิดอรด โอ้ยเอาเอี้ยลูกไอ้แม่ ตายตายเสียศูนย์เสียซองเหมือนอรด อ้าวเป็นไผนี่จังมา
ตามเจ้าภาพ หมอลำค่ะ พี่แตนพี่ตอย ทำไมไม่อยู่ทำวงด้วยกันก่อนอะ
ไหนบอกจะอยู่ช่วยกันไปตลอดไง
ทำไมมันตายจากไปแบบนี้
หัวหน้า หัวหน้า
หัวหน้ายังไม่เลิกเศร้าเรื่องที่พี่แตมพี่โต่ยกระจายจากไปเหรอจ๊ะ

คนที่เป็นทั้งเพื่อน

เป็นคนที่ยืนข้างฉันบนเวทีมาตลอด
มาตายจากไปแบบเนี้ย
ฉันทำใจไม่ได้หรอก
แต่เข้ามาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า?

เมื่อกี้อะญาติพี่แก้วมือเบสโทรมาจ้ะ
บอกว่า พี่แก้วตายแล้วจ้ะ

ก็เมื่อวานยังซ้อมด้วยกันอยู่เลยอะ

มันเกิดอะไรขึ้นกับวงน้องใหม่เมืองชุมแพของฉันเนี่ย

เลยหัวหน้า แต่ไม่รู้เป็นอะไร
ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย งั้น
กัน ไปไปพักไป ฉันไปพักก่อนนะ
ใจฉันมันรับอีกไม่ไหวแล้วพี่
ที่ปาดก็มาตายไปอีก
จนตอนนี้ มันจะสิบคนแล้วนะพี่
ที่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน

หัวหน้านี่หัวหน้าเป็นอะไรอะ

ฉันรู้สึกเหมือนมันมีเข็มแทงฉันตลอดเวลาน่ะ

อยู่ดีๆคนในวงของเราก็ตายติดๆกันหลายคน
แล้วนี่หัวหน้ายังมาเป็นอะไรอีก
เหตุการณ์เหมือนกับคนโดน

และที่สำคัญนะ ไม่ใช่คนเดียวนะ สาม

ขอบคุณอาจารย์

ขอบใจมากครับ

และล้างเลยสิครับ

เย็น

หน่อย ทนหน่อย

ตะปูตอกฝาโลง
พวกที่ทำของใส่เอง
มันไม่ได้แค่ทำให้เองล่มจมเท่านั้นนะ

โอ้โห

เรื่องแบบนี้จริงแล้วมันมีมา

แต่พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า

ขอเชิญพบกับคุณแม่น้องใหม่
เกมรับจำนำ

สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้เจอนะครับในวันนี้
เหมือนคนร่วมวงการเดียวกัน

ประมาณสี่เก้าห้าศูนย์แทบจะไม่มีวันว่างเลยแสดงทุกคืน

เฉพาะแดนเซอร์เนี่ยก็ร้อยสามสิบแปดคน

จากที่บอกว่าดังมากงานแน่นทุกวัน
มันเริ่มจากอะไรก่อนคะที่ชีวิตเราเปลี่ยนไป
ค่ะก็ก็เริ่มเริ่มแรกเลยพี่แตนนะคะที่เป็นดาวตลกอะ
มือขวาเราอะ นั่งอยู่ดีๆแกก็หงายตึ้งลงช็อกอะ ค่ะ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแกก็เสีย

พี่ยาก็เริ่มป่วยปวดท้องแล้วก็
ส่งโรงพยาบาลไม่ทันอะไรท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ต่อมาอีกก็เป็นพี่โตยที่เล่นตลกกับพี่แตน

ก็ค่อยล่วงไปทีละคนละคนละคน
แล้วก็เรานี่จะเหมือนกับว่ามีราวมาทิ่มเราอะ

เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเสียงไม่ปกติแล้ว
ตอนนั้นตรงอกนี่ทะลุออกมาเป็นแผลเลย

แล้วก็ทานยาแบบทีละกำมืออย่างนี้
กุ๊บกุ๊บให้ให้ตัวเองมีเสียง ให้ ให้ให้ความสุขกับคนดูเต็มที่ ค่ะ อืม
พอมาดูอีกทีอู้ตรงอกมันทะลุเปื่อยเลย
หมอบอกเนี่ยถ้ามาไม่ทันอีกชั่วโมงนึงเนี่ย
ไตวายอะแปลออกไหมตายไวอะ

คนข้างกายทยอยไปทั้งหมดกี่คนคะ
รวมแล้วก็สิบเก้าคน
แล้วมีมีเหตุใหญ่อีกเหตุหนึ่งด้วย ใช่ ปีห้าห้า

หลังจากที่เราไปบวชโกนโกนหัวบวชเสร็จ

เราไปบวชชีบวชพราหมณ์มันไม่อยู่ใช่ไหมคะ จ้ะ

เหมือนกับไปถวายกายให้พระพุทธองค์ว่า

มันมาแบบว่าเราจะไปแสดงอย่างนี้ค่ะ
มันจะแบบตัวเริ่มเลยแดงมาเลย ใช่ หมายถึงเขาก็มาใกล้ๆเรา อะหลังจากเจอตะขาบต้องบ
บอกว่าไม่ไหวแล้วคราวนี้คือ ไปหาอย่างอย่างที่ในละครคือไปหา อะ ค่ะ ใช่เป็นพ่อหมอเป็นพระ อ่าเป็นพระอาจารย์ตอนนั้นเราไปเยอะ

ที่มีพระแล้วเนาะก็จนอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ที่ทำดนตรีนะคะ ก็ดูแลเรามา ห้าหก ปีอาจารย์ก็บอกว่านิ
ยังไม่หายป่วยใช่ไหมถ้าไม่มีใครช่วยได้ให้นิดไปตรงนี้นะ
ตรงที่จังหวัดอุบลเนี่ยจะมีพ่อหมอมาจากประเทศฝั่งซ้าย

ที่แบบว่าออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบขยะแขยงสงสารตัวเองชีวิต

ใช่เป็นเรื่องขึ้นน้ำตาไหลเลยมัน

เอาโยนลงใส่น้ำปุ๊บเราก็ พระเลยเนาะ

ที่เห็นเห็นเลยก็ตะปูเล็กๆตะปูตอกลง
ก็ผ้าก๊อตเปื้อนเลือดอะค่ะ

เอาออกมาในวันเดียวกันเลยเหรอฮะ
หรือว่าไปสองสามครั้ง
ไปตั้งแต่ปีเริ่มแต่ปีห้าสาม

สอง คือเรารู้ว่ามันไม่หมด โอ้
เพราะว่าเวลาวันโกนมาหัวของเราเนี่ยค่ะ
ศีรษะเราเนี่ย มันจะเหมือนกับมีเห็บเหาอะ โอ้ฮะ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบไปหมด

ยวนะ มีผู้จัดการมาด้วยนะคะ พี่หนึ่งสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูแลนานกี่ปีแล้ว สิบหก ปีแล้วครับ นานแล้ว แล้วพี่หนึ่งก็เห็นกับตาเลยเหมือนกัน อยู่
ด้วยกันก็แมงส้มแมงสาบมีเขาจะมีกำมังเป็นน้ำมนต์ เขาจะดึงใบพลูก็โยนใส่ ค่ะ
ใส่กระมังมันจะโผล่ให้เราเห็นเห็นแมงสาบ บินออกมาเลย คือเมื่อสมัยที่แกไปร้องเพลงเนี่ย มันเหมือนมันมันความหมายคือเขาเหม็นสาบ ปกติจะได้ทิป วันหนึ่งสองสามพันได้ยี่สิบบาทอย่างเงี้ ยเขาเหม็น อ๋อ โอ้ ค่ะ อ๋อบางที
พี่หนึ่งค่ะพอมีคนทยอยตายไปทีละคนนะ
แต่ว่ามีอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นกับเราด้วยใช่

ก็คือวันนั้นไปเล่นที่งานแข่งเรือจังหวัดเพชรบูรณ์ก็

ทางนั้นเป็นคานไฟเป็นแป้นเวที ยี่สิบ มิลนะครับมันหนัก

เกลื่อนไปหมดเลยครับทั้งหมดเสียชีวิตคาที่

ตอนนั้นเป็นข่าวด้วยนะฮะ เป็นข่าว หน้าหนึ่งด้วยนะครับ เป็นข่าวอยู่ครับใช่ที่น้ำหนาวแล้วก็เกิดอะไร
ขึ้นแล้วก็ไปหา ดูพระดูเจ้าบอกเขาทำหัวหน้าไม่ได้ไปลงที่เด็ก ปีห้าแปด ใช่ค่ะ ห้าแปด ปีห้าแปด แม่ยังจำได้เลย คิดว่าใครเป็นคนทำบอกได้ไหม
ถ้าถามเนาะ หนึ่งคือคู่แข่งต่าง ครับ

ธุรกิจ แล้วก็ มีแบบเหตุผลหนึ่ง อืม
ก็คือเหมือนกับวงเดิมเราก็ไม่อยากฟันธง ครับ
แล้วก็มีคนที่อยากได้ชื่อเสียงของเราเอาไปทำผลประโยชน์ อ่า อืม

คือจริง ๆ ฟังตอน แรก เข้าใจว่าช่วงเดียว ผ่านจุด ตายมาแล้ว
อะไรห้าสี่ มายาวมาถึงหกสองนะ
เฮ้ยทำไมมันยังไม่ดีขึ้นสักทีมันจะสิบสองปีแล้วเลย

พอรอบสองเออก็ยังหายใจได้นิดนึงอยู่

โอ้ไม่รู้จะไปทางไหนเราเดินอ้อมปลูกต้นไม้พูดกับต้นไม้เลย
ก็มันก็ได้บทเรียนชีวิตที่แบบว่าทำให้เราแกร่งขึ้น อ่า
ทำให้เรารู้จักธรรมชาติจัดสรร
ทำให้เราประหยัดเป็นทำให้เราเห็นคุณค่าของ ของเงิน
เอางี้ดีกว่า ฝากกันเลย ใช่
แม่เนี่ยกลับมารับงานแล้วคุณแม่คุณพ่อครับ
รับสมัครเจ้าภาพทั่วราชอาณาจักรในตอนนี้

ค่ะก็แม่แม่อาจจะไม่ได้ซ้อมเป็นวงใหญ่แบบเหมือนที่อื่น
แต่ว่าแม่มีสติปัญญาที่จะไปรับงานนะคะ
แล้วแม่ก็ไม่ฟิกเรื่องราคาด้วย

แม่ทำได้สามารถให้ความสนุกสนานโดยแม่ยืนยืนอยู่หน้าเวทีได้เหมือนเดิม
เข้าไปที่เพจนะคะน้องใหม่เมืองชุมแพแฟนเพจนะคะ
หรือว่าที่บริษัทท็อปไลน์ก็ได้นะคะ
หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรของผู้จัดการหนึ่งนะคะ

ครับฝากด้วยนะครับคุณแม่ ขอบคุณนะคะแม่ค่ะ
แม่จ๋าแล้วตอนนี้ที่มาในรายการของเราเนี่ยจริงแล้วแม่อยากได้เงินไปทำอะไรเอ่ย
แม่อยากจะมีทุนสักก้อนหนึ่งเอาไปทำให้มันทันสมัยใหม่ขึ้นมา
แล้วก็ขายมั่งบางส่วนบางส่วนก็อาจจะเอาไว้เขาเช่า
ต้องบอกว่าวันนี้มาแล้วอะ ก็ต้องเอาของมาจำนำให้เราอะสิ
ถูกวันนี้แม่เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
ชุดผ้าไหมหมอลำตั้งแต่อัลบั้มที่หนึ่งค่ะ
งามคักคักอีหลีอีหลอครับพี่น้อง
ชุดผ้าไหมสุดรักของแม่น้องใหม่
โดยชุดนี้ได้ออกแบบร่วมกับคุณยาช่างตัดเย็บประจำวงผู้ล่วงลับ
ถึงจะตัดไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด อัลบั้มนางเอกหมอลำช้ำรัก
แต่บอกเลยชุดนี้ไม่ช้ำเพราะเก็บรักษาเป็นอย่างดี
และที่สำคัญได้มอบความสุขให้กับผู้ชมมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
และนี่คือชุดผ้าไหมหมอลำตั้งแต่อัลบั้มที่หนึ่ง
ง

แม่เป็นคนเขียนแบบแต่ให้พี่ยาเป็นคนทำตามไอเดียของแม่
แม่ชอบชุดนักรบจริงมันจะมีตรงแขนตรงนี้ด้วยค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วแบบมันเหมือนนักรบอะที่เราออกรบพร้อมลุยอะ

นี้มันมีความสำคัญกับแม่ยังไงบ้าง
เป็นชุดที่ให้ความสุขคนไม่รู้กี่ล้านคน
แล้วก็เป็นความทรงจำที่แบบว่าไม่สามารถจะเอาเขาไปทิ้งที่ไหนได้เลย
มันมีคุณค่ากับหัวใจ
มันมีความสำคัญมากแล้วแม่มาจำนำ
กับเราอะ ไม่เสียดายเหรอ เสียดายมากแต่ว่าก็อยากจะให้คนที่เคยรักแม่แล้วรอ รออยากดูแม่กลับมาอีกทีให้เขาได้เห็น เพราะว่าเขารอนานถึงสิบกว่าปี เปิดเกิดเขาเห็นชุดนี้ปุ๊บเปิดมาดูเกมรับจำนำแล้วเจอชุดนี้เขาโอ้แม่มา อืม อืม
เราต้องไปดูราคาจำนำกันก่อนนะแม่
อันนี้คือ ราคาจำนำที่ชาวมหาชนเขาให้กับเราเอาไว้สำหรับ ชุดนี้ ค่ะ จ้ะ
แต่หนูเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับราคามหาชน

ผมเอาไปก็ใส่ไม่ได้อะผมให้ สองพัน บาทครับ
ชุดผ้าไหมชุดนี้สวยงามมากผมให้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ
ชุดนี้สวยป้าให้ไปห้าพันจ้า
ชุดนี้มือสองใช่ไหมคะ แม่ให้พันห้าค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดผ้าไหมผมฟันธงไปเลยครับ สี่พัน บาทครับ
ป้าชอบดูหมอลำซุปอย่างนี้ป้าเห็นบ่อยมาก
มันสวยมากป้าให้เลยสามพันลูก
เราเห็นราคาหลากหลายมากมายเลยนะคะ
ซึ่งเราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ ว่าราคามหาชนชุดผ้าไหมชุดนี้นะ
อยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทค่ะ

แต่มารายการเราทั้งทีเบ้นไม่ได้หรอกราคานี้ผมไม่ให้แม่กลับไปหรอก
อายขายขี้หน้าประชาชี
ก่อนที่พี่จะไปพูดถึงราคาจำนำอะ เออ
คือหนูอะอยากจะเชื่อจริงๆว่าแม่เขาใส่ชุดนี้ได้อยู่ฮะ

อยากให้แม่ใส่แล้วก็อยากเห็นแม่ร้องในชุดนี้ด้วยอะแม่ ได้ได้

ถ้างั้นนะก่อนเราจะไปดูราคาจำนำ
แม่จัดโชว์สักโชว์หนึ่งนะแม่นะ ได้ได้

จริง ไปเปลี่ยนชุดเลย ได้ได้

กลับไห้

อยากหนีไกลความจนไล่พัดถิ่น
ดิ้นรนหากิน ทุกบ่มีไผอยากพอ
อดเศร้ากินคำคำทางสู่ไป
อโอ้ยเมื่อยคักกะดอ คันทอกะยานโอดตาย
หม่องพักกายคือห้องสี่เหลี่ยมน้อย
คิดฮอดเถียงนาน้อย ลมหลวงเย็นสบาย
กับข้าวข้างทางอาหารตามสั่งเมืองใหญ่
บ่แซ่บคือป่นเห็ดไข่ต้มปลาคอใหญ่
บ้านเฮาดอกแม่
เป็นยังไงคุณแม่คุณพ่อที่ดูอยู่ทางหน้าจอ

สวยงามมากและที่สำคัญนะชุดยังใส่ได้เห็นปะล่ะ
แม่ชุดแม่นี่เสียมากจริงหนูยอมเลย
แต่ราคามหาชนอย่างที่บอกนะแม่
เมื่อกี้เนี่ยอุตส่าห์โชว์เราสักขนาดนั้น
มีฟ้อนมีลำให้เราได้หายคิดถึงไปแล้วนะ

วันนี้นะถือว่าเป็นการตอบแทนกันแล้วกันครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทราบราคาจำนำในวันนี้นะครับ
และราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร เท่าไร
ท่าไรเท่าไรเท่าไร
เห็นราคารู้สึกยังไงบ้างคะแม่

พอใจนะถ้าพอใจ
เชิญแม่น้องใหม่จำนำครับ
ของเรานะคะก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย เจ็ดพันสองร้อย บาท นอกจากแม่จะได้
สองร้อย บาทไปในกระเป๋าแม่แล้วนะ ต้องบอกว่าแม่จะต้องไถ่ของคืนด้วย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาสู่ช่วงของการไถ่ของ เย้ กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ

มันมีตะขงตะขาบมาหาแม่ใช่ไหม
จ้ะ กลัวนะคะ แม่กลัวไหมตะขาบ

ทำไม หนูเนี่ยสนิทกับตะขาบ

หนูเคยเล่นเป็นคุณยายวรนาถ ในเรื่อง ทายาทอสูรนะแม่นะนี่นี่นี่ เออใช่ใช่ใช่ จำได้แล้ว โอ้

ดูตอนเป็นหนูหรือเป็น เป็นหนูแล้ว

จะมีพี่นกสินใจ ก่อนก่อนพี่เบ้นก่อนพี่เบ้น
พี่เหมียวชมัยพร เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
ตอนที่รับบทคุณยายวรนาศใครมีอายุน้อยกว่ากัน
หนึ่งเหมียวชมัยพร สอง

คิดว่าใครคะแม่ ดูจากอะไรแม่คะ คุณเหมียวค่ะ
รูปหน้าเหมือนจะหน้าเด็กอะ ใช่ใช่ใช่ค่ะในอ่าหมายถึงในรูปนี้เนาะ
พี่เหมียวเขาดูเด็กกว่าพี่นกตอนที่เล่นเรื่องนี้ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ
แม่ตอบมาแล้วว่า คุณเหมียวชมัยพรค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะ คุณเหมียวชมัยพรค่ะ อืม

เพราะขณะที่รับบทคุณยายวรนาศนะครับคุณเหมียวชมัยพรนะครับมีอายุน้อยกว่าคุณนกสินใจ
พี่เหมียวชมัยพรนะฮะเกิดวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อย
ขณะที่รับบทนะฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าอายุ
ส่วนพี่นกสินใจนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ
รับบทคุณยายวรนาถตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ

ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อตอบถูกหนึ่งข้อรับไปก่อน ห้าพัน บา

คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

เห็นบอกว่าแม่มีโชว์ต่างประเทศด้วยใช่ไหม

ก็มีไปบาเลนค่ะ ก็มีฮ่องกง
ประเทศลาวประเทศลาวไปบ่อย ลาวก็ไป

ส่วนมากคนอีสานไปอยู่ทำงานก็จะเยอะนะคะ
วันนี้วันที่เก้า เมษายน นะฮะอีกไม่กี่วัน อ่า ค่ะ
ก็จะถึงวันสำคัญของประเทศเกาหลีนะ
วันที่ สิบสี่ เมษาค่ะ วันคนโสด
เขาบอกว่าวันนี้คนที่ไม่มีคู่เนี่ย
เขาจะมาร่วมฉลองกันแก้แค้นวันวาเลนไทน์
อะเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันคนโสดของประเทศเกาหลีใต้
โสดจะมารวมตัวกันทำสิ่งใด
ข้อหนึ่งกินบะหมี่
ข้อสองร้องคาราโอเกะ

อ๋อหมายถึงว่าคนเกาหลีชอบร้องเพลง

กินบะหมี่เนี่ยมันก็น่าจะกินทุกวันอยู่แล้วเนาะ

ทำไมอะชีวิตมันเหงาก็นั่งซูดบะหมี่ไปอย่างนี้ หรอหรือยังไง กินบะหมี่ดี
หมี่บะหมี่ กินบะหมี่กินบะหมี่ กิน สรุปตอบมาแล้วนะว่า
ล่ะครับ อ้าว แล้วเหล่าคนโสด
ล่ะเห็นด้วยกับแม่ไหม

ผู้จำนำวันนี้คือหมอลำชื่อดังน้องใหม่เมืองชุมแพ
ซึ่งนำชุดผ้าไหมแสนรักมาจำนำ
ในคำถามข้อที่สองนี้หากแม่น้องใหม่ตอบถูก
ก็จะไถ่ของสำเร็จมาเอาใจช่วยกันครับ

วันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีของประเทศเกาหลีใต้นะครับ
เหล่าคนโสดทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะปลดปล่อยความช้ำอกช้ำใจกันที่ไม่มีคู่
เขาบอกว่าเพื่อนๆเขาจะนัดรวมตัวกันแก๊งคนโสด
ใส่ชุดดำ แล้วก็กินบะหมี่ดำ ฮู้

ข้อตอบถูกสองข้อรับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บา
และที่สำคัญนะครับไถ่ของ
ได้ชุดกลับไปเรียบร้อยแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ?
อันไหนจะเป็นของเราก็คือของเราวันยังค่ำ

ค่ะ งั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

เราจะรู้สึกว่าถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เราจะสบายใจไม่รู้เป็นกันหรือเปล่า

อย่างหนูคืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดถือ
ตั้งแต่เข้าวงการมาเลยเนี่ยก็จะเป็นพระพิฆเนศ
แม่ล่ะครับที่บ้านมีพระพิคเนธไหม?

พระพิคเนธเนี่ยท่านจะมีหนูเป็นภาษณะ

แล้วนอกจากนี้ข้างกายของท่านเนี่ยมีงูด้วยนะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
งูของพระพิคเนธมีไว้ทำอะไร
ข้อหนึ่งไว้สาบศัตรู
ข้อสองไวรัสพุ่ง

ก็น่าจะเป็นไว้ไว้สาบศัตรู

แล้วก็บางทีท่านอาจจะไม่อยากลงมือเองอย่างเงี้ย

พอยิ่งพุงยิ่งโตก็ยิ่งสมบูรณ์ไหม

โลกเรานี้ก็มีอะไรแปลกๆอยู่เสมอนะครับ

เคยได้ยินตำนานนี้กันหรือเปล่า

มีเรื่องเล่าอยู่ว่าคราวหนึ่งเนี่ย
พระพิคเนตเสวยขนมโมทะกะ

เมื่อเสวยเสร็จเนี่ยก็ทรงหนูเนี่ย

ระหว่างทางมีงูตัวใหญ่ตัวหนึ่ง

เสร็จพระพิคเนตกระเด็นล่วงลงไป

เสวยเข้าไปทำไงพระองค์ท่านเสียดายเก็บ

แล้วก็เอางูตัวนั้นมารัดท้องเอาไว้
ไม่ให้ขนมมันหลุดออกมาอีก

ใช่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่

คำตอบนี่มันคาดไม่ถึงจริงๆ

รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
แม่เกิดที่ชุมแพรเนอะ ค่ะ

ที่มีคำว่าชุมแพเหมือนกัน

แซคชุมแพนี่ คน นี้แหละนะ ค่ะ
บ้านเดียวกันเคยเจอกันไหม

เขาก็อยู่ตลาดแต่ว่าแม่จะอยู่นอกตลาดออกไปอีกนิดนึง

ถ้ารู้จักกันหรืออยู่ใกล้ๆกันเนาะ

ของข้อที่สี่ถามว่า

ที่บ้านประกอบกิจการใด
ข้อหนึ่งทำเฟอร์นิเจอร์
ข้อสองซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า

พี่หนึ่งพี่หนึ่งเคยได้ยินไหมเรื่องแซก

เกี่ยวกับไม้ก็ต้องทำเฟอร์นิเจอร์แหละ

เขาเคยผ่านจริงๆเพราะว่า มีมีเด็กคอนวอยอยู่ใกล้ๆบ้าน อ่า

คนเดียวให้เขาเพราะเขาเคยผ่านบ้านเนาะ

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อ หนึ่งทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ

แม่เงียบเลยครับข้อนี้

จะใช่ช่างเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า

แต่หลังบ้านอาจจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะ

ไปฟังจากปากคุณแซคพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแซคชุมแพนะครับผม
ก็ ก่อนหน้านี้นะครับ

ก่อนที่จะเข้าวงการเป็นนักร้องนะครับผม

อุ้ยเขาผ่านบ้านนั้นจริง ๆ ด้วยอะ
ตอบคำถามไปสี่ข้อตอบถูกสามข้อนะคะ

ไอ้ลูกชายเขาฝากอะไรมาบอกกับแม่ด้วย

เขาพูดถึงแม่ด้วยไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ

ถ้าย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับผม
ไม่มีใครไม่รู้จักกับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพนะครับ
รวมไปถึง แซคชุมแพนะครับก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นแฟนคลับของคุณแม่น้องใหม่นะครับผม
มือนี้แซคชุมแพนะครับแล้วก็รวมไปถึง เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่านนะครับ

บ่ว่าคุณแม่จะเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคอีหยังอยู่นะครับผม
ลูกชายคนนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่
ขอให้คุณแม่ก้าวผ่านนะครับผมเรื่องที่คุณแม่เจออยู่ให้ผ่านไปได้ด้วยดี
สู้ๆด้วยครับคุณแม่ครับเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณอะไรครับ
บาทเนี่ยนะ ถ้าแม่สามารถเล่นเกมนะคะ ในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จนะแม่
เงินเนี่ยจะ double ขึ้นจะเป็น สามหมื่น บาททันที

และตั๋วจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
เราจะมีถ้วยกระดาษอยู่ทั้งแปดทิศ
ผู้จำนำจะต้องใช้ลมปราณเป่าปูด
ให้ถ้วยกระดาษบินเข้าถาดทั้งแปดถ้วย
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
เราเบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ
กติกามันก็เป็นแบบนี้แหละคุณตำรวจ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
แม้ตอนแรกแม่ก็แอบดีใจกุ้มกิ่มเลยค่ะ

พอได้เริ่มเป่าปุ๊บไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ

มันไม่ได้ง่ายนี่เนาะ เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จบแล้วจบแล้วแม่ เบน ฮะ จบแล้วแม่จบแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง มันก็

โอ้โห ถึง

ไม่ได้ครับ

ไม่ ซึ่งหัวหน้าวงคนนี้ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะครับ มา
มาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลย

ใช้เวลากับตอนแรก ๆ เยอะไปนิดนึง

เรา ก็เล่นเกมไปแล้วเราก็มีเงินสะสมไปไม่น้อยเลยนะคะไม่เป็นไร

บวกกับเงินจำนำอีก เจ็ดพันสองร้อย บาท
วันนี้รับไปทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาท
ที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ

ขอบคุณทุกท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหมือนประกายแห่งแสงสว่างของชีวิต
ที่จะก้าวไปแบบมีพลัง

ขอบคุณแม่นกใหม่และพี่หนึ่งด้วยนะครับ

เราจะไปไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านกัน

คุณซัมเซียจากจังหวัดยะลาครับ
จากลูกจ้างขายเสื้อผ้าที่เคยมีรายได้
ต้องกลายเป็นคนตกงานในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
เพราะร้านเสื้อผ้าปิดกิจการ
ทำให้คุณซัมเซียจำเป็นต้องนำแหวนทองไปจำนำ
ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
เพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน

ก็ขอจัดการไถ่ให้ไปเลยครับ
สลามัสหวัดด้าน

หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
ส่งเรื่องมาทาง Facebook เกมรับจำนำ
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ดีใจด้วยนะ
ครับคุณมีรอยยิ้มเราก็มีความสุขนะพี่เบ้นเน

อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
เพียงคุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับทางรายการของเรา
แล้วก็รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ไปได้เสมอครับ
ใช่ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

และพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ
วันนี้นะ เราต่อส่งท้ายสงกรานต์
เรารวบรวมเรื่องราวแบบสนุกที่ประทับใจคุณผู้ชมนะครับ
หลากหลายเรื่องราวของผู้มาจำนำในรายการ แฟนเอ๋ยไม่เอาเสียงวอนทาน แฟนเอ๋ยไม่เอาเสียงวอนทาน เจ้าจิตวิญญาณขอรับใส่คือเก่า อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดี
คำถามสำคัญเลยไม่ถามไม่ได้เลย

ลำยองยังไม่ถอนแต่ก็ให้ของปั๊มไปแล้วอะ